ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโด
ย Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง
ทู ที่ตลาดโชคชัยสี่ครับ

ขณะนี้ทางผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ร่วมกับหนึ่งเก้าหนึ่งร่วมกับสถานีตำรวจนครบานโชคชัย
สนที่กำลังเข้ามาปราบปราม
ในสถานที่แห่งนี้ปรากฏว่ามีเด็ก

เป็นการขยายผลมาจากที่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งมีการตั้งเพจ
โดยการตั้งเพจนี้มีการค้าบริการ
ได้ ถูกชักชวนเข้ามาทำงานในสถานบริการแบบนี้สถานที่อย่างนี้ผมคุ้นเคยครับ
และผมก็รู้ดีว่ามีเด็กต่ำกว่าสิบแปดซึ่งอาจจะเก็บซ่อนอยู่ตามห้องต่าง
ไม่ว่าห้องสูตรไม่ว่าห้องคาราโอเกะนะครับอันนี้สถานที่นี้ตั้งอยู่
บริเวณใกล้ตลาดโชคชัยสี่ครับ ขณะที่พลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึงได้
บุกเข้ามาท่านกำลังอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวตามผมมาและจะลองไปสัมภาษณ์
ลองถามท่านดูครับเชิญครับ
กำลังกำลังมีกำลังจัดกัน

ไม่ต้องให้แล้วนะ
ถึงเรื่องราวที่มาจากที่โคราชมาถึงที่กรุงเทพ
มาที่สถานบริการสถานที่นี้ได้ยังไงครับ
ท่านผู้การครับ สืบเนื่องมาเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ
มีการนวงเหนียวกักขังแล้วก็นำอ่า
หญิงซึ่งเป็นอายุน้อยกว่าสิบห้าปีซึ่งเป็นเด็กหญิงนะครับ
ตำรวจครับที่โคราชครับคุณแม่ก็ได้เข้าขอความช่วยเหลือจาก
ที่ปวีนานะครับซึ่งได้มาร้องขอความช่วยเหลือจากเรา
นะครับเราก็ได้ส่งกำลังลงไปใช้เวลาสองวันนะครับ
ประมาณกลางเดือนเราก็สามารถจับกลุ่มได้ นะในการจับกลุ่ม
เรามีการล่อซื้อนะครับล่อซื้อตัว เด็กอีกสองคน
ซึ่งอายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับในคดีที่โคราชที่โคราชครับ
แล้วก็จับกลุ่มเจ้าของเพจหรือเจ้าของเฟซบุ๊คชื่ออมราบี
มานาวีก็เป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเช่นเดียวกันอายุประมาณสิบห้า
กว่า ครับเพจนี้ตั้งโดยเด็กอายุสิบห้า แต่เบื้องหลังมีคนสนับสนุน ใช่ครับ
ถูกต้องครับก็อย่างที่ได้คุยกันนะฮะเราบอกว่าเราก็ไม่ได้เชื่อ
ว่าเด็กคนนี้สามารถจะทำอะไรได้หลายอย่างไม่ว่าจะเปิดไม่ว่าจะติดต่อ
นะครับเปิดโรงแรมเปิดเฟซบุ๊คทำการโอนเงินมันไม่ใช่
เพราะเด็กอายุน้อยมันทำไม่ได้ก็สืบเนื่องต่อครับ
เราก็เป็นการสืบสวนต่อไปเราไม่ได้ทิ้งคดีนะฮะ
เพราะเราเชื่อว่ายังมีคนที่อยู่เบื้องหลัง
คนเสพก็ดีนะครับหรือคนที่ร่วมไปเวทีก็ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นจากการสืบสวนของกองกับการสามร่วมกับกองกับการหนึ่ง
ปคมนะครับถามว่าทำไมต้องมีกรุงเทพด้วย
ในวันนั้นครับเรามีการประสานงานร่วมกับสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ
หนึ่งเก้าหนึ่งของพลตำรวจตรี จุลเชษฐ์หักพานนะครับ
ท่านผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งท่านได้ส่งกำลังนะครับ
ของกองกับการหนึ่งนะครับภูมิกับจันเพชรนะครับ
ได้ส่งกำลังมาร่วมกันในการบูรณาการวันนี้
เราทำมาเนี่ยประมาณเกือบเกือบเดือนครับเกือบเกือบเดือน
เพื่อจะให้รู้ว่าเส้นทางจากโคราชมากรุงเทพเข้ามายังไง
แล้วก็มาอยู่ที่นี่ถูกต้องครับกี่คนครับสามครับสามคนครับ
ได้ตัวแล้วก็มีคนที่บริหารจัดการ ชื่อนายนายบิว ใช่ครับ
ก็เป็นเป็นคนเชียร์แขกนะครับเป็น reception นะครับถ้าเมื่อกี้ไปเปิดดูในโทรศัพท์เขาก็มีรูปเยอะแยะนะครับ
ครับ นะครับ ปคมครับครับแล้วก็ท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจท้องที่ครับ
เพราะว่าทำไมครับเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่ได้ไว้ใจใครทั้งหมดแต่ผมไว้ใจหัวหน้าหน่วย
หัวหน้าหน่วยก็คัดสรรคนที่ไว้ใจมาให้ผมทำงานด้วย
ทำให้สามารถทำการช่วยเหลือนะครับจับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ครับ
นี่แหละครับนี่เป็นแผนปฏิบัติการที่ กองปราบปรามการค้ามนุษย์
ซึ่งในขณะนี้ปัจจุบันนี้สถานการณ์ย่ำแย่มีการเราเจอเห็นฮะ
ที่ไหนครับที่แม่ห้องศรที่สุพรรณและนี่ท่านผู้การก็ไปจัดการที่โคราชมา
แล้วลามมาถึงที่กรุงเทพสถานที่แบบนี้ผมชูวิทย์คุ้นเคยดีครับ
แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าในขณะนี้เนี่ยอยู่ในมือของท่านผู้การ
กรชัยคล้ายคลึงซึ่งได้ดำเนินการปราบปรามอย่างหนักครับ
เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะเอาเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดมาขาย คนซื้อก็ติดคุก
คนขายก็ติดคุกไม่คุ้มหรอกครับ ถามท่านผู้การดูสิครับผู้การครับ
โทษกี่ปีครับ โอ้โทษนี่ล่าสุดนะครับแค่เป็นเป็นเพจนะฮะ
เอาเพจดาร์กเวฟเนี่ยครับติดคุกไปสามสิบสองปีฮะแล้วก็ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือสิบหกปีครับ
อันนั้นแค่ทำเว็บเว็บลามกนะฮะ ทำเว็บลามกครับหมายความว่าทำเว็บ
โทษแรงมากครับปัจจุบันโทษแรงนะครับแรงกว่าผมว่าแรงกว่าเรื่องยาเสพติดด้วยซ้ำ
ท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้ท่านผู้การกรชัยอยู่ในสถาน บริการ วี ทู
ซึ่งอยู่ในพื้นที่สอนอโชคชัยใกล้ตลาดโชคชัยครับสถานที่นี้ท่านเข้ามา
บุกเข้ามามีเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดถึงสามคนขยายผลมาจังหวัดนครราชศรีมา
เดี๋ยวจี้เบรกถัดไปเดี๋ยวผมจะต้องอธิบายให้ฟังนะที่นี่ยังไม่เจอนะฮะตอนนี้
แต่ว่าเด็กคนนี้นะครับวันนี้ไม่ได้มาครับเพราะว่าเด็กคนนี้เป็น
เป็นผู้เสียหายในคดีแล้วเราสอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามท่าน
แล้วก็ยืนยันว่าที่นี่เรามีรูปประกอบครับเรามีสถานที่ประกอบ
เรามี area ทั้งหมดเรามา casing เรียบร้อยครับ จำเป็นไหมครับ
ว่าจะต้องเจอเด็กไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับ
เพราะเด็กคนนี้เคยมาทำเรามียืนยันได้
เอกสารด้วย ครับรู้จักคน เด็กเขายืนยันว่าเคยอยู่ที่นี่
ชี้หน้าคนยังได้เลยครับใครชื่ออะไรที่นี่นะครับเพราะฉะนั้น
ขอบอกนะครับใครที่คิดทำนะครับนอกจากท่านจะต้องติดคุกนานแล้ว
เนี่ยทรัพย์สินของท่านต้องถูกยึดด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
ให้ปปงเข้ามาดำเนินการครับเรามีการประสานงานแล้วนะครับ
เป็นเป็นความผิดชั้นมูลฐานใช่ครับนะครับในการยึดทรัพย์ด้วย
ต้องครับ ท่านผู้ชมครับฟังจากผู้การแล้วอย่างนี้นะครับ
ขนลุกหมดนะครับอย่าคิดได้จะกระทำเด็ดขาดนะครับ
เดี๋ยวเบรกถัดไปเรามาพูดกันถึงโทษของการค้ามนุษย์

จบเพลงก่อนโอเคไหม
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สนับสนุนโดยใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition
ความแกร่งของลูกผู้ชาย
ขณะนี้ผมยังรายงานสดอยู่ที่สถานบริการอาบอบนวด
วี ทู ใกล้ตลาดโชคชัยสี่ครับ

นี่คือรายการสดสดเลยครับผมมากับ
ท่านตำรวจนะครับ
ปราบปรามการค้ามนุษย์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับในขณะที่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัย
ไม่ต้องสงสัยแล้วครับเรื่องนี้เนี่ยผมเชี่ยวชาญครับ
บริเวณนี้คือที่นั่งของพนักงานหรือหมอนวด
ซึ่งจะนั่งตามโซฟาต่างต่างเหล่านี้นะครับอ่า
และบริเวณนี้คือบริเวณที่แขกจะนั่งเลือกนะครับ
ก็อาจจะมีโต๊ะนะครับมีโซฟาให้แขกได้เลือกนะครับ
สถานที่อย่างต่างต่างเหล่านี้ที่เรียกว่าตู้ครับอ่า
ท่านผู้ชมบางท่านก็คงไม่ทราบนะฮะตู้ต่างต่างเหล่านี้เนี่ย
ก็จะมีพนักงานนั่งนะครับและที่สำคัญก็คือจะขาดไม่ได้เลยนะครับ
ในทุกที่สถานบริการพวกนี้จะต้องมีใบอนุญาตนะครับ
เป็นสถานบริการมีใบอนุญาตตามกฎหมายนะครับเป็นสถานบริการอ่า
อย่างนี้เนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าใบอาบอบนวดชื่อนิปป้อนนะครับ
แต่ว่าจริงเนี่ยใช้ชื่อวีทูเป็นชื่อทางการค้า ส่วนสถานที่ต่างๆเหล่านี้
ที่ขาดไม่ได้ก็คือประหลัดขิกครับนี่ครับ
ประหลัดขิกต่างเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องลางของขลัง
ซึ่งจะวางไว้อยู่ที่หน้าตู้นะครับเพื่อจะให้อ่า
พนักงานต่างเหล่านี้ได้กลับไหว้บูชา
เพื่อจะได้มีแขกมาหาสถานที่นี้คือตู้นะครับ
นี่โซฟานั่งแบบนี้เดี๋ยวลงลงไปดูสิครับท่านผู้ชม
บางคนอาจจะไม่ทราบเอ๊ะห้องสูตรมันเป็นยังไงนะครับ
ในขณะที่ตำรวจเนี่ยปคมหรือปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย
มาบุกจับก็มีสายข่าวของเราล่ะครับ
คือคุณติ๊กนะครับคุณติ๊กครับเมื่อกี้นี้สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ มีตำรวจจำนวนมากมายเลย
ก็มาบุกจับนะครับคุณติ๊กนั่งแฝงตัวอยู่ที่นี่ก่อนแล้วใช่ไหม
คือต้องบอกว่าภารกิจนี้รับมากนะครับก็คือว่า
ก็คือไม่มีใครทราบได้เลยว่าเขาจะมาลงที่นี่
แต่เราทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วว่ามีการจะจับการค้ามนุษย์อ่า
นะครับเราก็บุกพร้อมเข้ากับตำรวจนี่แหละฮะ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยคือมาเจอหญิงสาวบริการที่นั่งอยู่ตรงนี้เต็มตู้เลย

แล้วก็มีลูกค้าที่นั่งอยู่ไม่กี่ลายครับ
แต่ว่าสิ่งที่พีคที่สุดก็คือเดี๋ยวผมจะพาป่าไปดูก็คือ
ชั้นสองที่เป็นการล่อซื้อโอเคครับ คือซึ่งซึ่งครั้งเนี้ยนะครับ
ใช้ใช้เงินล่อซื้อหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทล่อซื้ออะลองตามมาดูเลย
ก็คือจะจะอยู่ชั้นสองนะครับหลังจากที่กำลังบางส่วนให้เข้าไปควบคุม
หญิงสาวบริการแล้วก็แต่ไม่ทราบมาก่อนนะว่าที่นี่ไม่ทราบไม่ทราบเลย
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปิดบังแบบเป็นความลับถูกต้องครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไปไปดูบัญชีตรงนั้นตรงนั้นเป็นเคาน์เตอร์ครับ
เคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับเคาน์เตอร์แคชเชียร์ข้างบนนี่แหละครับ
ที่บอกว่าเป็นห้องห้องต่างที่เป็นห้องสูตรต่าง
เดี๋ยวตามคุณติ๊กไปไป ก็เมื่อสักครู่นี้ผมก็ขึ้นมาดูแล้วรอบหนึ่ง
นะครับก็ มีห้องห้องหนึ่ง นะฮะซึ่งซึ่งเปิดเป็นห้องระดับ
วี ไอ พี เลยมีการนั่งดื่มกินกัน ห้อง วี ไอ พี โอ้โหผมถนัดเลย
ห้องวีไอพีเป็นห้องซ่องสุมแล้วครับมีแขกผู้ใหญ่นะครับ
แขกที่ไม่อยากจะไปเจอเอไปเจอกับใคร ก็เป็นห้องลักษณะธรรม
ดาครับป๋า เข้ามาดูก็เป็นห้องนี่คือห้องมาตรฐานทั่วไป นี่ครับ
เตียง และนี่โซฟา และนี่ก็อ่างฮะแม่ ผมกลับมาที่เก่าเนี่ย
ดูสิสถานที่อย่างนี้แหละครับที่เรียกว่าสถานบริการอาบอบนวด
นะครับมีอ่างครับพนักงานก็จะถอดเสื้อผ้าลงไปแช่ในอ่างนะครับ
ถึงลูกถึงคนแล้วก็มานวดที่เตียงนี่นะครับ
เดี๋ยวลองไปดูสิครับอันนี้คือห้องธรรมดาเดี๋ยวลองไปตามคุณติ๊กดูว่าห้องสูตรอยู่ไหน
อะ ตัวนี้ที่สำคัญครับตามกฎหมายที่กำหนดไว้ครับ
ตัวนี้ครับจะเป็นช่องกระจกสูงห้าเซนกว้างยี่สิบเซนตามจดหมายกำหนดไว้
นะครับว่าเพื่อจะให้ดูนะครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์
ไม่ให้มีการค้าประเวณีไม่ให้มีอะไรก็จะตามกฎหมายจะอ่า
ระบุไว้ว่าจะต้องมีช่องเปิดแต่ธรรมดาก็ไม่ได้เปิดหรอกครับ
เอากระดงกระดาษปิดไว้และที่สำคัญตรงที่กุญแจล็อกเนี่ยนะครับ
จะไม่ให้มีที่ล็อกนะครับล็อกไม่ได้แต่พูดง่ายว่าทุกที่
ล็อกได้หมดอันนี้ล็อกได้ไหมเออล็อกไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อันนี้เขาไม่กฎหมายก็กำหนดไว้ไม่ให้ล็อก
เป็นห้องที่ไม่ค่อย รับรับผู้ใหญ่นะครับ

ค้าประเวณี ครับครับ

อธิบายก่อนตอนนี้คือเข้าไม่ได้เพราะว่ามีผู้ต้องหาที่อายุ

ถ่ายไม่ได้แต่ว่าผมอธิบายคร่าวๆคือ
เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะนั่งดื่มกินมีอาหารมีเหล้าเบียร์นะครับแล้วแล้วก็มีพวกทีวีนะครับแล้วก็มีห้องเป็นสัดส่วนเป็นอ่างจากุซซี่ใหญ่โตนะครับแล้วก็มีการ ลักษณะคาดว่าจะเพิ่งร่วมประเวณีเสร็จแล้วก็เด็กก็ออกมา ห้องนี้คล้ายๆกับ
เป็นห้องที่นั่งพักนะครับมีโต๊ะอาหารมีโซฟามีร้องคาราโอเกะ
นะครับคล้ายคล้ายกับเป็นที่สังสรรค์กันก่อนแล้วครับ
อาหารกินเหล้านะครับในห้องนี้ก่อนก่อนที่จะแยกเข้าไปในห้องเล็กเล็ก
ซึ่งเมื่อกี้เราเจอนะครับที่มีเตียงมีอ่างนะครับ
นั่นเป็นห้องแยกไปอีกทีอาจจะมีห้าห้องหกห้องแล้วแต่นะครับ
โดยปกติเนี่ยผู้ชายจะมาใช้สถานบริการต่าง
เหล่านี้ก็จะนัดหมายกันมาห้าคนเจ็ดคนแปดคนนะครับ
ตามที่คุณติ๊กอธิบายแต่เรายังเข้าไปไม่ได้นะครับ
เนื่องจากว่าในห้องนี้มีผู้ต้องหาอยู่ในห้องนะครับ
มีห้องนี้ห้องเดียวเหรอครับอ๋อครับครับ
อายุต่ำกว่ายังอยู่ในห้องครับ ครับ ท่านครับท่านท่าน
อ่าช่วยชี้หน่อย โอ้โหอันนี้ครับ อันนี้ก็ปกตินะฮะ
โอ้โหนี่ยังปกติฮะคือมีถุงยางอะ อันนี้ก็ปกติครับ
เพราะสถานบริการแบบนี้ร้อยทั้งร้อยฮะถามว่าผมรู้ดีที่สุดนะฮะ
เพราะว่าสถานบริการต่างเหล่านี้ก็ทุกที่ติดป้ายไว้ครับว่า
ห้ามค้าประเวณีแต่ทุกที่ครับค้าประเวณีหมด
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าทางตำรวจก็ควรจะทำความเข้าใจกับสังคมนะครับ
เราเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับแต่ทำทำจนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมายไปเสียแล้ว
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมบางคนอาจจะคลางแคลงใจอย่างเช่นเรามาเจอถุงยางอยู่ในนี้นะครับ
ซึ่งจริงเนี่ยไอ้ข้อหาต่างเหล่านี้ถ้าเกิดทางตำรวจเขาเอาจริงเอาจังเนี่ยโดนหมดแล้วครับ
ไม่ว่าที่สถานที่ที่เป็นสถานที่ติดป้ายไว้ข้ามค้าประเวณีนะครับแต่มีการค้านี่ก็เห็นอยู่แล้วครับ
มีถุงยางมีอะไรนี่คือสถานที่ที่ห้องนี้เขาคงใช้งานแล้วนะครับ
มีคราบน้ำนะครับอ่าอย่างนี้ครับมีน้ำดื่มนะครับอ่า
มีที่ไหนครับ เบื้องต้นมีเท่านี้ครับที่ทำตำรวจทำการล่อซื้อครับ ครับ
อันนี้เป็นผลงานของทางตำรวจ โดยตรง เพราะเป็นการขยายผลมาจากที่จังหวัด โคราชนะครับ
เป็นมาจากจังหวัดโคราชซึ่งขยายผลมาถึงที่กรุงเทพนะครับ
และเป็นอย่างที่ท่านผู้การกรชัยผู้การค้ามนุษย์บอกไว้ว่าเป็น
รวมนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับค้ามนุษย์แล้วก็ทั้งสถานีตำรวจ
แล้วก็ท่องเที่ยวด้วยนะครับได้ผลมากครับผมคิดว่า
ครั้งต่อไปต้องไปดูแถบรัชดากันบ้าง เชิญครับ
ก็คือตอนที่ทีมข่าวมาเนี่ยคือพยายามทีมข่าวพยายามที่จะหาบัญชี
ที่เราอยากจะเห็นกันคือส่วนใหญ่บัญชีสวยใช่ไหมครับอ๋อบัญชีสวยครับ
ก็คือไม่เจอครับ ครับ ไม่ไม่เจอบัญชีส่วย
ไปเจอพวกบัญชีค่าน้ำรถแท็กซี่รถตุ๊กนะฮะ
ที่จะได้นำลูกค้ามาใช้บริการที่นี่
ครับ ครับแต่ว่าสำหรับคนที่มาใช้บริการเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ปกติเนี่ยถ้าเป็นเด็กต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย
โอเคท่านผู้ชมก็เข้าใจแล้วครับที่คุณติ๊กนะครับ
สายข่าวของทางไทยรัฐอธิบายก็คือพูดง่ายง่ายว่าการขายบริการเนี่ย
กับเด็กต่ำอายุสิบแปดเนี่ยจะมีรายได้พิเศษนะครับ
แม้กระทั่งคนซื้อนะครับก็จะให้ในราคาสูง
ส่วนคนที่ทำงานถ้าแนะนำเด็กมาก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ
ซึ่งลักษณะอย่างนี้ผมต้องเรียนให้ทราบนะฮะ
รวมทั้งเมื่อกี้ท่านผู้การกรชัยก็บอกแล้วว่าโทษหนักครับ โทษหนักมากครับ
โดนกันถึงยี่สิบสามสิบปี แล้วลักษณะอย่างเงี้ยคงจะเกิดขึ้นอยู่ยังมีอยู่ครับ
ทูตั้งอยู่ที่ถนนลาดพร้าวนี่แหละครับอยู่โชคชัยสี่ใจกลางเมืองนี่ครับ
ไม่ได้ไปอยู่ที่แม่ห้องศรอยู่ที่ไหนแต่อย่างใดนะครับ
นี่เป็นสถานที่ครั้งที่สองแล้วครับครั้งแรกก็คือที่นาตาลีนะครับ
จำที่นาตาลีได้นะครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่รัชดานะครับ
อยู่ที่ตลาดโชคชัยสี่
อะ มีที่ไหนอีก โซนโซนนี้ก็จะเหมือนกันนะครับป๋าเป็นเป็นห้องลักษณะธรรมดา
แต่ว่าเดี๋ยวอยากจะพาป๋าลงไปดูที่เคาน์เตอร์ คือจะพาไปดูบัญชี อ่า
ไปดูบัญชีหน่อยดีกว่าครับโอเคเอาเลยไหม
รั้งครับ
คือนี่ครับเป็นเป็นของกลางที่ทางตำรวจเนี่ยล่อซื้อได้
ก็คือนี่คือถ่ายธนบัตรไว้แล้วก็เงินเงินสดจำนวนหนึ่งหมื่นบาทที่ตำรวจทำการล่อซื้อ
นะครับแล้วก็มีถุงยางอนามัย
อันนี้ครับคือ ขออนุญาตทางเจ้าที่นิดหนึ่งครับ บัญชี
ก็คือว่าสิ่งสิ่งที่ทางบัญชีบัญชีรายชื่อบัญชีรายชื่อแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือบัญชี
การแต่งหน้าทำผมของเด็ก ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมเด็กมาทำงานจะต้องเสียค่าแต่งหน้าทำผมด้วยล่ะครับป๋าอันนี้ป๋าน่าจะรู้ ครับ
ต้องเสียโดยปกติเนี่ยเมื่อพนักงานคนมาทำงานก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตานะครับสถานที่อย่างนี้ก็คงจะมีเอ่อ
พนักงานนะครับมาเสริมสวยให้ก็คงคิดค่าบริการร้อยบาทสองร้อยบาท
อย่างนี้ผมแต่งมาจากบ้านได้ไหมป่าแต่งมาจากบ้านทางนี้เขาก็ไม่มีรายได้ครับนะครับ
ทางนี้ถือว่าเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าค่าแต่งหน้า
ว่าค่าแต่งตัวขายเช่าชุดนะครับขายอาหารนะครับคือ
สถานที่ต่างเหล่านี้พูดง่ายว่า เด็กต่างเหล่านี้เสียเปรียบครับ
ครับ โดนสถานที่บริการต่างๆเหล่านี้ จริง ๆ อยากจะแกะให้ อันนี้เป็น
ใช่ครับอยากจะแกะให้แฟนรายการตีแสกหน้าได้ดูนะครับ
คืออันนี้อะไรครับ อันนี้น่าจะเป็นถุงยางอนามัย มันเป็นยาปลุกเซ็ก
อ๋อเดี๋ยวนะอ๋อใช่ใช่ใช่ใช่ ยาปลุกเสกอ่าครับครับ
เป็นยาปลุกเซ็กฮะ ถุงยางมาอยู่ในนี้ฮะ นะครับ แล้วก็นี่
เงินที่ล่อซื้อนะครับอันนี้ที่ถ่ายสำเนาไว้
ครับเป็นเป็นการล่อซื้อในส่วนของการถ่ายบัตรถ่ายถ่ายเบอร์แบงค์ไว้นะฮะ
อันนี้เป็นใบอนุญาตครับนะครับใบอนุญาตนี้เป็นใบอนุญาตสถานบริการนะครับ
ไม่ใช่ให้เป็นใบอนุญาตค้าประเวณีนะครับใบอนุญาตสถานบริการนี้จะระบุครับ
ระบุถึงจำนวนห้องนะครับอ่าจำนวนห้องที่อ่าเนี่ยฮะอ่า
ชื่อห้างหุ้นส่วนนิโก้ออนเซ็นคำว่านิโก้ออนเซ็นนี่คือใบอนุญาตนะครับ
ซึ่งอ่าสถานที่เป็นชื่อวีทูนะครับเปลี่ยนได้ครับอ่า
จำนวนห้องรู้สึกจะระบุไว้ อันนี้ระบุไว้ไหม ระบุไว้ไหมครับ

อ่านี่ฮะเนี่ย ห้าสิบเก้าเตียงเนี่ยนะ
ระบุไว้ตรงนี้ครับอ่านี่เห็นนะครับ
คือเราเห็นใบอนุญาตหน้าตาเป็นแบบนี้นะนี่คือเจ้าสำนักฮะ
จะมีรูปติดอยู่นะครับซึ่งใบอนุญาตนี้ออกโดยอ่า
ตำรวจนครบานนะครับใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการ
อันนี้มีผู้ที่เซ็นชื่อคือท่านรองผู้บัญชาการนะครับ
ปฏิบัติราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานซึ่งอันนี้ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่เขาไม่ได้ให้ค้าบริการไม่ได้ให้ค้าประเวณีแต่ว่า
ใบอนุญาตเนี้ยเป็นใบอนุญาตตั้งสถานบริการ ส่วนใหญ่มีมี
เมื่อกี้ผมสดเฟซบุ๊คไลฟ์ไปมีคนถามว่าหน้าอย่างนี้ตัวจริงไหมเจ้าของจริงไหม
หน้าอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมอย่างเงี้ยเขาต้องเอาคน
เอาคนนู้นคนนี้มาถือแทน ถ้าเป็นเจ้าของจริงก็ไม่
กล้าถืออย่างงี้สิอาจจะเอาเด็กรับรถเอ่อ
อาจจะเอาลูกน้องมานะครับ นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจนี่คือเก็บไปหมดแล้วเมื่อสักครู่ที่พาลงมาดูเนี่ยคืออยากจะเปิดให้ดูแต่ว่าเผอิญตำรวจเก็บไปหมดแล้วจะเขียนละเอียดมากว่าจ่ายให้ใครอะไรบ้างแต่ว่าเคสนี้ไม่เจอบัญชีสวยครับ ท่านผู้ชมครับ อายุ
ต่ำกว่าสิบแปดอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับ อ่าสถานบริการต่างต่างนี่มี

เห็นคุณชูวิทย์เนี่ยเฟซบุ๊คไลฟ์บรรยากาศการมา
จับกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ที่อาบอบนวดดิฉันเองก็ไม่เคยมา
นี่คือครั้งแรกเลยเหมือนกัน ไม่เคยมาอยู่แล้วนะครับ และท่านผู้ชมครับ ที่เป็นสุภาพ
ส่วนเป็นสตรีเนี่ยไม่เคยมานี่ผมก็ได้ชี้แจงให้เห็นแล้ว

ครับ อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยใช่ไหม
เมื่อกี้นี้ผมมากับท่านพลตำรวจตีกรชัยคล้ายคลึง

นี้ตำรวจยุคใหม่ครับท่านเอาจริงเอาจัง
ร่วมกันกับตำรวจนครบานโชคชัย
ร่วมกับหนึ่งเก้าหนึ่งร่วมกับท่องเที่ยว

ท่านตำรวจเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เจอได้ยังไงล่ะ
โอ้เป็นขบวนการคือ ส่งเด็กกันมาอย่างนี้เหรอคะ? เป็นขบวนการ
ใช่ครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยผมพาไปดูเมื่อกี้ไปดูห้องสูตร
โอ้โหห้องต้องสวยงามใหญ่โตเลยหรือเปล่าคะ
สูตรเนี่ยเป็นห้องสถานที่ที่เขามากินร่งกินเหล้ากันก่อนกินอาหาร
ล้อเด็กอย่างนี้เนี่ยผมเข้าใจดีครับแต่ที่มีปัญหาคืออายุต่ำกว่าสิบแปด
คือตามกฎหมายเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจกฎหมายให้ตั้งสถานบริการเนี่ยเขาจะต้องมีเจ้าสำนัก

ต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติตั้งสถานบริการ
และ สถานบริการต่างเหล่านี้ต้องปฏิบัติตามประตูต่างๆ
ต้องมีช่องกระจกให้มองดู

แต่ผมเดินไปเดินมาเจอในถังขยะในห้องก็จะมีถุงยาง

คือเรามีสถานบริการแบบนี้อยู่นานคุณนิวครับ

คิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ถูกกฎหมาย

คนมาเที่ยวเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ

คนเที่ยวต่ำกว่า ยี่สิบ ไม่ได้
คนทำงานต่ำกว่าสิบแปดไม่ได้
หมายความว่าคนมาเที่ยวนี่ต้องอายุยี่สิบขึ้นไป

แต่ว่า ยี่สิบ นี่ก็ยังเรียนอยู่นะบางที

เข้ามาถึงก็ต้องมีจ่ายไปละสามสี่พันห้าพันนะครับ
โดยเฉพาะไปเที่ยวกับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดบางที่
ก็ไปจัดสรรให้มีอายุเด็กนะครับ
คนมาเที่ยวก็บางคนก็ไปชอบนิยมเสพเด็ก
แล้วเด็กเขาเต็มใจไหมคะ?
ไม่หรอกเต็มใจหรอกครับถูกหลอกมา

อย่างนี้ที่ท่านผู้การกรชัยมาก็ถูกหลอกมา
เด็กบางคนเนี่ยคุณนิวต้องเข้าใจนะครับ
ด้วยความเป็นเด็กอยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ
ผมบอกแล้วไงเรื่องนี้ผมเคยคุยกับท่านผู้การกรชัยมาก่อน

เพราะเด็กอายุสิบห้าเนี่ยมันจะไปเปิดโรงแรมมันจะไปติดต่อใครได้
แต่มันอาจจะเปิดเฟซบุ๊กเป็น

เรื่องเฟซบุ๊คเรื่องโซเชียลเนี่ยทำเป็น
แต่ถามว่าจะไปติดต่อโรงแรมไปติดต่อแขกไปติดต่ออะไรเนี่ย

สิบห้า เพราะฉะนั้นทำไปทำมาเนี่ยท่านผู้การก็บอกแล้วว่าเจอแล้ว
แล้วก็ขยายผลจากที่โคราชมาที่กรุงเทพไปจับถึงนักการเมืองท้องถิ่นที่โคราชอีก
ค่ะแล้วหลังจากนี้ล่ะคะนอกจากที่นี่แล้วล่ะ
ก็ต้องอยู่ที่ทางตำรวจแล้วครับเพราะสถานบริการต่างเหล่านี้
ผมพูดจริงนะ ผมรู้บางทีอาจจะไม่ได้นั่งตรงนี้แหละครับ
อาจจะซุกซ่อนอยู่ตามห้องต่างในนี้

เอาไหมครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวมีอย่างนั้นอย่างนี้ มีแบบนั้นแบบนี้ อ๋อ
คือนั่งตรงนี้เนี่ยถูกต้องหมดแหละอายุเกินหมดล่ะ
ใช่แล้วก็เป็นคนไทย
เป็นคนไทยที่ถูกต้องนะต่างด้าวไม่มี
ครับที่นี่นะเป็นที่ที่สองแล้วนะคุณนิวนะครับ
ที่แรกก็ที่นาตาลีไง นะครับซึ่งศาลได้ตัดสินไปแล้ว ค่ะ
จำคุกกันหัวโตกันเป็นสิบปียี่สิบปี
อันนี้ก็โดนอีกแล้วครับ เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กนี่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้โทษรุนแรงมากครับ โอ้ถูกค่ะ
ยิ่งอายุน้อยโทษยิ่งหนักโทษยิ่งนานกว่า
ครับแล้วก็สถานที่ต่างเหล่านี้
มักจะปิดบังไว้นะครับเช่นจะมีหลืบมีทางเล็กทางมืดนะครับ
หรือว่าเป็นทางเข้าต่างหากเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว
คือพูดง่ายว่าจอดรถถ้าผู้ใหญ่มาเที่ยวเนี่ย
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่ระดับไม่ให้ใครรู้จักเนี่ย

เขาก็จะมีประตูลับมีช่องลับของเขาต่างหาก

พาไปดูแล้วเมื่อกี้พาไปดูที่ห้องสูตร

ถานที่อย่างนี้ผมถามเถอะครับผมหลับตาเดินครับ

สมัยก่อนบ้านผมติดกับโรงจำบะด้วย

คนเด็กสมัยนี้ไม่เข้าใจว่าโรงจำบะเป็นยังไง
ถอดหน้าอกแล้วก็แบบเต้นโชว์นะครับเสร็จแล้วก็พัฒนาออกมา
เป็นโรงน้ำชา โรงน้ำชาคนบางคนเอ๊ะโรงน้ำชาเป็นยังไงไปกินน้ำชากันหรือเปล่าไม่ใช่ครับ โรงน้ำชานี่เขาไปกินน้ำชาแต่มีเด็ก อา อ้าว เหรอ
บริการ นะครับ ในสมัยก่อนอ่าในสมัยก่อนนะที่เยาวราชโรงน้ำชานี่ก็คือกฎหมายตั้งโรงน้ำชาเป็นกฎหมายเลยนะครับมาคอย เสิร์ฟ คอยดูแล
เหมือนกับตั้งสถานบริการประเภทโรงน้ำชานะครับ
สถานบริการอย่างนี้เขาเรียกว่าสถานบริการประเภทอาบอบนวด
อ๋อให้บริการนะว่าไป
ครับเขาจะระบุจำนวนห้องระบุจำนวนอ่าง
อย่างที่เนี่ยผมเมื่อกี้ผมดูใบอนุญาตแล้วเขียนไว้ว่าห้าสิบเก้าเตียง

แต่ที่ปัญหาก็คือยังไงรู้ไหมครับคุณนิวครับ
เปิดห้าสิบเก้าห้องจริงแต่บางห้องเนี่ยเป็นห้องนึงขยายห้องเล็กไปอีกห้าห้อง
ก็คือในหนึ่งห้องก็มีห้องซอยห้องย่อยไปอีก
ใช่ครับก็แสดงว่ามันต้องเกินห้าสิบเก้าห้อง

เลี่ยงแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าห้าสิบเก้าเนี่ยไม่พอนะครับ
ถ้าเกิดห้าสิบเก้าเนี่ยแล้วมีพนักงานร้อยคนเนี่ยแล้วมันจะไปรอห้องได้ยังไง

ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเลี่ยงกฎหมายเนี่ยมีหลายวิธีในสถานที่อย่างนี้
แม้กระทั่งเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี้เขาก็กำหนดไว้นะฮะ
เคาน์เตอร์ต้องมีเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ
ปีนึงเนี่ยเขาจะมีตำรวจมาตรวจสถานที่ นะครับ ค่ะ

ไปตามที่ตกลงตามเงื่อนไขตามสัญญาไว้ไหม
ใช่ครับใบอนุญาตเนี่ยทุกใบอนุญาตจะมีอายุแค่หนึ่งปี

ต้องมีคณะกรรมการครับคือตำรวจนี่แหละครับมาตรวจสอบนะครับ
ว่ามีสถานที่มีห้องน้ำมีเคาน์เตอร์มีห้องต่าง
ห้องต่างเหล่านี้ก็ห้ามล็อกนะครับ
เผื่อมีเหตุฉุกเฉินจะเข้าไปตรวจตาดูได้นะครับ
ตู้ต่างเหล่านี้ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็คือตู้
ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีกระจกแล้วนะครับ
พูดอะไรไปก็ได้ยินเห็นไหมครับ
ทำไมอะคะเดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีกระจกแล้วอะคะ
ผมก็ไม่ทราบมันเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่ง
อาจจะได้เห็นชัดมากขึ้นให้มันเห็นชัดขึ้นนะ
มันแบบว่าสื่อสารกันได้พูดคุยกันได้
คนที่มาเที่ยวเขาถ่ายรูปอะไรในที่นี่ได้หมดเลย

ถูกต้องครับใช้วิธีการสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือส่งรูปในไลน์บ้างล่ะครับ

จับคนเชียร์ได้เนี่ย
มือถือมาเปิดดูรูปเด็กเนี่ยเป็นร้อยอะ โอ้โหเรียกว่าอาบอบนวด
เวอรี่ถึงมือคุณเลยไหมคะ บริการนอกสถานที่ก็ได้อันนี้แหละครับ
ถ้าถามผมนะครับผมมีความรู้เรื่องนี้
ผมจะเอาความรู้ผมเนี่ยมาเป็นประโยชน์ให้กับสังคม
คุณนิวครับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
ในสมัยนี้กับสมัยก่อนก็อาจจะไม่เหมือนกันในบางเรื่องเหมือนกันในบางเรื่อง ค่ะ
ผมสามารถที่จะเอาความรู้เช่นผมรู้หรอกครับว่าเขาจะเก็บเด็กไว้ตรงไหน
ผมรู้เลยแล้วครับว่าเขาจะเอาเอาสถานที่ต่างหลักฐานจะเก็บจะซ่อนยังไง อ๋อ
เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นศาสตร์ลึกลับนะครับหมายความว่าเหมือนกับคนจะออกแบบ
มันก็ต้องออกแบบให้มันมืดเห็นไหมครับมีไฟสีสี ให้ดูมันแบบตะคุ่มตะคุ่มมองไม่ค่อยชัด และด้านนอกเนี่ยก็จะไม่เปิดไฟสว่าง
ประตูมืดมืดหน่อย ครับโดยเฉพาะต่างจังหวัดนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
เพราะต่างจังหวัดเนี่ยสถานที่อย่างนี้คนเที่ยวถ้าเขาเที่ยวปุ๊บเนี่ยเขารู้กันทั่วจังหวัด
ว่าประตูนี้แหละนำไปสู่ความบันเทิงแบบไหน
เอาอย่างนี้ละกันเรื่องนี้คิดว่าคงจะต้องตามกันอีก
บอกว่าคุณชูวิทย์ลงพื้นที่แบบนี้ดีจังเลยเปลี่ยนบรรยากาศหลายคนชอบเดี๋ยวครั้งหน้านะ
คือถ้ามีเรื่องถ้ามีเรื่องแล้วผมลงตลอดอะคุณนิว มีที่ไหน ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมนั่งมอเตอร์ไซค์ตากฝนขับรถนั่งมอเตอร์ไซค์มาจากไทยรัฐมาที่ลาดพร้าวเนี่ย
คุณผู้ชม โอ้โห นี่ลงทุนลงแรงอย่างรวดเร็ว สิบห้านาที
คุณผู้ชมคะถ้าอยากมีติดตามเรื่องราวความคืบหน้าแบบนี้

พรุ่งนี้เรามาตาสว่างกันต่อนะคะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า